คุณผู้ชมช่วงนี้มาดูเหตุการณ์เครื่องบินตกนะคะ
เป็นเครื่องบินสายการบินไฟล์ดูไบของสหรัฐอารับเอมิเรตส์ค่ะ
ไปตกที่ประเทศรัสเซียระหว่างทางที่กำลังจะลงจอดนะคะ
เรื่องนี้ทางการของฟลาดูไบเองก็กำลังเร่งสืบสวนหาสาเหตุอยู่ว่า

ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้ทำให้ลูกเรือและผู้โดยสารเสียชีวิตยกลำค่ะ
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดขณะที่เครื่องบินโดยสาร
โบอิ้ง เจ็ดสามเจ็ด แปดศูนย์ศูนย์ สายการบินฟลายดูไบ
เที่ยวบิน เอฟ แซด เก้าแปดหนึ่ง บินจากนครดูไบของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์
ประสบเหตุตกขณะลงจอดที่สนามบินรอสตอฟออนดอนทางตอนใต้ของรัสเซีย
เหตุการณ์เกิดขึ้นเวลาประมาณ เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาทีของเช้าวันนี้ตามเวลาในไทยนะคะ
เหตุการณ์ครั้งนี้ส่งผลให้ผู้โดยสารและลูกเรือทั้ง หกสิบสอง คนเสียชีวิตค่ะ จากคลิปวิดีโอนี้คุณผู้ชมจะเห็นว่าเครื่องบินกำลังพุ่งตกลงมา
ซึ่งเห็นชัดเจนนะคะว่ามีประกายไฟลุกท่วมลำก่อนที่เครื่องบินจะตกลงสู่พื้น
จากนั้นก็เกิดการระเบิดตามมา ล่าสุดทางการรัสเซียและสายการบินฟลายดูไบของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์
ก็กำลังเร่งสอบสวนหาสาเหตุการตกของเครื่องบินโดยสารลำนี้ โดยสื่อท้องถิ่นของรัสเซียก็รายงานค่ะว่า
ขณะนี้ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการบินยังไม่แน่ชัดว่าสาเหตุนั้นเกิดจากอะไร
มีความเป็นไปได้ทั้งเรื่องของสภาพอากาศที่เลวร้ายขณะลงจอด หรืออาจจะเป็นจากเครื่องยนต์ที่ขัดข้อง
รวมทั้งอาจเกิดจากความผิดพลาดของนักบินเองก็เป็นไปได้ นอกจากนี้ยังมีรายงานด้วยนะคะว่าเครื่องบินลำนี้
ไม่ได้มีความตั้งใจจะลงจอดตามปกติ มีการบินวนอยู่เหนือสนามบินประมาณ สอง ชั่วโมงก่อนที่จะตกลงมา
ซึ่งอย่างที่บอกว่ามีรายงานด้วยนะคะว่าเกิดไฟลุกไหม้หรือเกิดการระเบิดบนเครื่องบินค่ะ
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะสายการบิน ฟลายดูไบก็ได้ออกแถลงการฉบับที่ห้า
เปิดเผยรายละเอียดของเครื่องบินลำนี้ โดยระบุว่าในบรรดาผู้โดยสาร ห้าสิบห้า คน
เป็นผู้ชาย สิบแปด คน ผู้หญิง สามสิบสาม คน และเป็นเด็ก สี่ คน
ในจำนวนนี้แบ่งเป็นสัญชาติรัสเซีย สี่สิบสี่ คน ยูเครน แปด คน
อินเดีย สอง คน แล้วก็อุซเบกิสถาน หนึ่ง คนค่ะ
ด้านของนายวาลาดิเมียปูตินประธานาธิบดีของรัสเซีย
ก็สั่งการให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องเร่งช่วยกันเก็บกู้ร่างผู้เสียชีวิตอย่างเร่งด่วน
เป็นชิ้นส่วน และทราบว่าปีกเครื่องบินตกกระแทกพื้นก่อนในจุดที่ห่างจากรันเวย์ไปประมาณ สองร้อยห้าสิบ เมตร
จากนั้นเกิดการระเบิดมีไฟลุกไหม้
ซึ่งเบื้องต้นคาดการณ์ว่าสาเหตุการตกครั้งนี้
เกิดจากสภาพอากาศที่เลวร้ายมีลมแรง
ซึ่งทำให้ทัศนวิสัยในการลงจอดไม่ดีค่ะ